มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีของชาวบิ๊กไบท์กันบ้าง
เราอาจจะเห็นบิ๊กไบท์เขาขับคารวาลกันไปหลายพื้นที่
บางคนอาจจะมองว่าส่งเสียงดังนะคะ

เขาก็ทำกิจกรรมดีเพื่อสังคมมากมายนะคะ
อย่างกลุ่มชมรมฮาฮายูสะเวฟชีไทยแลนด์ค่ะ

นำอาหารอุปกรณ์การเรียนการสอนไปมอบให้กับโรงเรียนที่จังหวัดสะแก้วด้วย
ก็นำทีมรถบิ๊กไบท์กว่าร้อยคัน
ขี่ฝ่าสายฝนไปเลี้ยงอาหารเด็กที่โรงเรียนบ้านคลองอุดมศุกร์ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้ว
มีเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงปหกรวมสี่สิบสามคนค่ะ

ทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ของโรงเรียนมีอาคารเรียนหนึ่งอาคารห้องน้ำหนึ่งหลัง
พอเลี้ยงอาหารกลางวันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังนำหนังสือ
สื่อการเรียนการสอนที่ขาดแคลนไปมอบให้มอบทุนการศึกษา
มีกิจกรรมมีเกมให้มาร่วมสนุกรับเงินรางวัลเป็นทุนการศึกษาด้วย

นายอายัดซึ่งเป็นประธานชมรมเนี่ยบอกว่า
เคยมาสร้างห้องน้ำที่โรงเรียนแห่งนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ
ก็กลับมาอีกครั้งในปีนี้เพื่อช่วยพัฒนาโรงเรียนค่ะ
เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ยังคงขาดแคลน
นักเรียนถิ่นธุรกันดาลก็จะได้มีโอกาสได้รับการศึกษาที่ดีขึ้น
ได้มีอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอนที่จำเป็นนะคะ
โดยทางโรงเรียนก็ได้รับเงินบริจาคจากสมาชิกของชมรม
รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาและทางกลุ่มนี่แหละ
และยังยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้าสร้างกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอดไป

ก็ยังทำให้สังคมได้เห็นว่ากลุ่มบิ๊กไบท์
ก็สร้างความดีตอบแทนสังคมเช่นกัน

ที่เรานำมาฝากมายกตัวอย่างมาเป็นแรงบันดาลใจให้เห็นกันด้วยค่ะ